ช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
เดินทางถึงเมลเบิร์นแล้วนะคะและหลังจากที่อายการสูงสุดของไทย
มีคำสั่งถอนฟ้องคดีส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปเมื่อวานนี้
ซึ่งพอไปถึงที่เมลเบิร์นนะคะก็มีสื่อมวลชนและชาวออสเตรเลียจำนวนมากมารอต้อนรับอย่างที่เห็นนี้นะคะ
พร้อมกับบอกว่าแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นพลเมืองของออสเตรเลียแต่ว่ารักประเทศนี้และก็จะขอตายที่นี่ด้วยค่ะ
และก็พันโทรุตแสงอุดมนะคะรองผู้ว่ากกทฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์ก็เปิดเผยนะคะว่ามีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า
ปิดท้ายด้วยการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงนัดพิเศษในเดือนกรกฎาคมค่ะเป็นการเจอกันของทีมชาติไทยกับญี่ปุ่น
ซึ่งก็ถือเป็นคู่ปรับสำคัญที่แฟนๆลูกยางเฝ้าติดตามจะแข่งขันกันที่อาคารชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โดยดรก้องศักดิ์ก็เชื่อนะคะว่าสามรายการนี้จะสามารถดึงแฟนกีฬาจากทั่วโลกให้เข้ามาชมการแข่งขัน
ผู้เข้าชมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ดร.ก้องศักดิ์ยังตอบคำถามสื่อมวลชนถึงความคืบหน้ากรณีนักยกน้ำหนักหญิงไทย
ที่เป็นตัวความหวังในการลุ้นเหรียญโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
และถูกตรวจพบสารกระตุ้นนะคะว่ากกทได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
ซึ่งยังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายโดยกกทก็มีหน้าที่ประสาน
หลังจากนี้คงมีการสอบสวนเพิ่มเติมรวมถึงข้อโต้แย้งต่างๆภายใต้ กฎระเบียบอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ